คุณผู้ชมฮะตอนนี้วัดท่ามะเฟืองโอ้โห

คุณจำได้ไหมฮะจากกรณีท่านเจ้าอาวาส

ไม่มีญาติโยมมาทอดกระถิ่นที่วัดท่ามะเฟือง
ตำบลอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีเลย
ก็ถือว่าอาจเป็นการขาดพรรษานะ
เพราะว่าออกพรรษาแล้วไม่มีคนมาทอดเนี่ยนะฮะ
เป็นข่าวใหญ่ข่าวโตออกไป

มีสายบุญมาร่วมทอดกระถิ่น
มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่

และที่สำคัญมีที่เป็นซองเป็นเช็คอะไรมาอีกคุณ

เพราะเมื่อวานเขาทำพิธีทอดกระถิ่นสามัคคีกันเสร็จสิ้นแล้ว
นับยอดแล้วได้ทั้งหมด สามสิบสอง ล้าน
ห้าแสนสามพันสามร้อยห้าสิบหก บาท ดิฉันจดก่อนนะคะ
คุณจดเลขท้ายเหรอสามร้อยห้าสิบหกบาทเนี่ยเหรอ?
แต่เขาได้ สามสิบสอง ล้านกว่า ตอนแรกคาดการณ์ว่าแค่ล้านเดียว
ตอนหลังเป็นสิบล้านยี่สิบห้าล้านตอนหลังสามสิบสองล้าน

ใช่นะครับมีคนมาร่วมงานบุญเยอะแยะเลย